ยังคงยืนยันปฏิเสธว่าผมน่ะผู้ซื้อ
ภาระมันอยู่ที่ผู้ขายไม่มีเงินทอน
ไม่มีการตั้งบริษัทนอมินีอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ

ก็บอกไปแล้วแสนสิริออกหนังสือชี้แจงไม่รู้กี่ครั้ง
คุณเศรษฐายังคงยืนยันและมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ
แล้วก็ยังเชื่อว่าสสและสวเนี่ย
จะมีวิจารณญาในการวิเคราะห์ข้อมูลในสิ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่าได้เคยชี้แจงไปแล้ว
หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาในการโหวตวันอังคารที่จะถึงนี้ด้วย
โดยบอกว่าตอนนี้คณะเจรจาของเพื่อไทยเนี่ยคืบหน้าไปเยอะแล้วค่ะ
คุณเศรษฐาพูดว่า ถึงเวลาแล้วปัญหาบ้านเมืองถูกหมักหมมมานาน
ควรจะต้องมีรัฐบาลได้แล้ว
ส่วนในเรื่องโผล่คอรมอที่ออกมากันอย่างมากมายเนี่ย
เศรษฐาบอกโอ้อย่าเพิ่งไปรีบเลยอดใจกันอีกหน่อยนะ

แต่มั่นใจว่าพักเพื่อไทยและพักร่วม
จะเสนอบุคลากรที่มีคุณภาพทำงานให้ประเทศเดินหน้าได้อย่างแน่นอน
นักข่าวก็ถามว่าสมมุติโหวตได้
สมมุติว่าอังคารนี้ได้นายกคนที่สามสิบชื่อเศรษฐาทวีสินแล้วเนี่ย
ผลักดันทุกนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเออเป็นแท็กติกในการหาทรงหาเสียงใช่ไหม
คุณเศรษฐาก็ย้ำนะคะว่าก็ต้องให้เกียรติพักร่วมด้วยแหละ
ถ้าได้รับเลือกจากสมาชิกรัฐสภา
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเอานโยบายของพักร่วมเนี่ย
หล่อหลอมให้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ต้องทำงานร่วมกันผลักดันเศรษฐกิจไทยให้ก้าวหน้า
ขจัดความขัดแย้งที่มีอยู่ในทุกอายุและความคิด
เป็นภารกิจของผู้นำประเทศคนใหม่ที่จะต้องพร้อมทำค่ะ
ผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจแล้วก็
หวังว่าจะได้รับการ support จาก สมาชิกสภา
ผู้แทนแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาด้วยครับ
ที่ผ่านมานะครับก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เราเป็นผู้ซื้อนะครับภาระอยู่ที่ผู้ขาย

เราไม่ได้มีส่วนในการ ช่วยเหลือเขา
นะครับในแง่ของการวางแผนภาษี
แล้วก็ไม่มีเงินทอนนะครับแล้วก็ไม่มี

นะครับแล้วก็ไม่มีการให้กู้ กับบริษัทโนมินีด้วย
นะครับเราก็ยืนยันครับว่าราคาที่ดินที่ซื้อมาเหมาะสม